ส่วนเรื่องของโจรเรื่องของขโมยนะครับ
วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย
เหตุบุกร้านทองกวาดสร้อยหนัก ยี่สิบแปด บาท
โจรอีกรายลักสองแสนห้าหมื่นบาทนะครับ
โจรบุกเดี่ยวสวมหมวกไหมพรมปิดบังใบหน้า
บุกร้านทองที่จังหวัดสะแก้ว

อยู่บริเวณทางเข้าตลาดโรงเกลือ
หน้าด่านพรมแดนคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
ซึ่งกล้องวงจรปิดของร้านนะครับ
สามารถบันทึกภาพคนร้ายไว้ได้
เป็นชายไม่ทราบสัญชาติอายุสามสิบปีเศษ

หมวกไหมพรมแล้วก็ผ้าคลุมปิดบังใบหน้ามิดชิด
และสวมเสื้อยืดแขนยาวสีดำกางเกงขายาวสีดำ
รองเท้าผ้าใบใช้อาวุธปืนปลอมสีดำ
จี้ชิงทองรูปภัณฑ์ซึ่งเป็นสร้อยคอไปได้หกเส้น
รวมน้ำหนัก ยี่สิบแปด บาท มูลค่ากว่า สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ
คือคนร้ายเข้ามาในจังหวะเดียวกับที่
ลูกค้ากำลังเดินเปิดประตูออกไปนะครับ
จากนั้นคนร้ายก็บุกเข้ามาทันที
คนร้ายนะฮะกวาดสร้อยคอทองคำห้าบาทไปสี่เส้น
สร้อยทอทองคำหนักสี่บาทอีกสองเส้น
รวมแล้ว ยี่สิบแปด บาทนะครับ
แล้วก็คนร้ายวิ่งหนีไปทางตลาดโรงเกลือ
เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบตามเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนี
ก็ไปพบอาวุธปืนแต่เป็นปืนปลอมนะคุณ
ถูกทิ้งไว้ห่างจากร้านทองเพียงแค่สิบเมตร
ยังพบว่าคนร้ายได้วิ่งอ้อมด้านหลังของร้านทอง
ต่อมาก็มีคนขับรถจักรยานยนต์หรือวินรับจ้างเนี่ยนะครับ
หมวกแก๊ปสีดำที่คาดว่าเป็นของคนร้ายได้
โดยพบทิ้งอยู่ด้านหลังห้างตำรวจจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ซึ่งทางด้านของผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสะแก้ว

จังหวัดสะแก้วก็เก็บรอยนิ้วมือแฝงของคนร้าย
พร้อมกับส่งชุดสืบสวนสพคลองลึกออกติดตามคนร้ายนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ประสานกับทหารกองกำลังบูรพา
สกัดเข้มตามแนวชายแดนป้องกันคนร้ายหลบหนีไปฝั่งเขมรด้วยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เพราะว่าได้ทองไปเยอะเหลือเกินนะครับห้าแสนกว่าบาท